สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ยอมรับนะครับว่าประเทศไทยมีข้อจำกัด
หากจะรับหน้าที่จัดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
เพราะว่าต่างชาติที่จะต้องเข้าประเทศมาต้องกักตัว สิบสี่ วันนะครับ
กรณีที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบค.
ประกาศปลดล็อกให้สามารถแข่งขันกีฬาได้
แต่ต้องอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันสูงสุด
และไม่มีผู้เข้าชมรวมถึงผู้เข้าร่วมกิจกรรมจากต่างประเทศ
จะต้องเข้ารับการกักตัวสิบสี่วันด้วยนะครับ
ว่า เอ เอฟ ซี เนี่ยระบุชัดเจนแล้วว่า
ก็สามารถแข่งขันได้ตามปกติครับ
ส่วนในเดือนมิถุนายนนะครับจะต้องเล่นสนามกลางเท่านั้น
ก็ตามประเทศไทยเองก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะจัดการแข่งขัน
เช่นประเทศไทยผู้ที่จะต้องเข้ามากักตัวสิบสี่วัน
เพียงแค่สามวันซึ่งคงต้องพิจารณากันอีกครั้ง
ที่จะโยกการแข่งขันทั้งหมดไปเดือนมิถุนายน
เนื่องจากง่ายต่อการจัดโปรแกรมในลีกแล้วก็การจัดการแข่งขันด้วยนะครับ
เปิดเผยบทสัมภาษณ์ของนายสจวดลามาริงกัง
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลของมาเลเซียว่า
ขณะนี้ทางมาเลเซียยังคงเจรจากับเวียดนามนะครับ
เพื่อให้เลื่อนโปรแกรมการแข่งขันที่ทีมชาติมาเลเซีย
จะเปิดบ้านพบกับเวียดนามในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ออกไปนะครับ

หลังจากที่ทางเวียดนามเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับ

เนื่องจากจะกระทบกับการเตรียมทีมในระยะยาว
โดยทางสมคมฟุตบอลของมาเลเซีย
ต้องการให้เวียดนามเข้าใจถึงสถานการณ์ภายในประเทศของมาเลเซีย

ผู้ติดเชื้อของมาเลเซียเพิ่มขึ้นเกือบสองแสนลายแล้ว

หากแข่งขันในเดือนมีนาคมนี้จะไม่ได้รับความสะดวก
ซึ่งขณะนี้ยังคงรอคำตอบจากเวียดนามอยู่เพียงชาติเดียวนะครับ
ผู้ถือลิขสิทธิ์การแข่งขันถ่ายทอดสดฟุตบอลไทย
ด้วยการพัฒนาเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันเชียร์ไทย

จะสามารถดูฟุตบอลได้ทั้งสดแล้วก็ย้อนหลังได้ทุกที่ทุกเวลา

ที่จะชวนคนไทยร่วมปลุกกระแสเชียร์ฟุตบอลไทย
คาดว่าจะพร้อมใช้ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ